ขอบคุณครับท่านประธานผมจะพยายามให้อยู่ในกรอบเวลานะครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับผมจิรัฏฐ์ทองสุวรรณผู้แทนราษฎรฉะเชิงเทราพรรคก้าวไกลครับ
ท่านประธานครับก่อนอื่นต้องเรียนว่า เอ่อ สองถึงสามปีมานี้ครับ
ตั้งแต่เป็นผู้แทนราษฎรมาเนี่ยรายงานที่เข้ามาในสภาของเราเนี่ย
โลกสวยวิ่งวนกันอยู่แต่คำสวยๆคำหล่อๆแล้วก็เอาคำสวยๆหล่อๆมาจับสลับกันไปกันมาอยู่อย่างนั้น
ไม่มีสาระเท่าไหร่ครับ แล้วก็จับต้องอะไรไม่ได้
แต่รายงานฉบับนี้ครับผมยอมรับว่าหลังจากอ่านแล้วเนี่ย
เป็นรายงานประจำปีของหน่วยงานราชการที่ดีที่สุดเท่าที่ผมเคยอ่านมา
ผมไม่ได้ไปชดนะครับพูดพูดจริงๆว่า เป็นรายงานที่ดีจริงๆครับ
มีการถอดบทเรียน มีการพูดถึงงานวิจัยที่ ใช้ข้อเท็จจริงจากความเป็นจริงที่เกิดขึ้นจริงๆมาทำ
ปัญหาที่เกิดขึ้นในการเลือกตั้งปีหกสองเนี่ยทั้งสสทั้งสวเนี่ย
ท่านชี้แจงได้อย่างตรงไปตรงมาเห็นภาพแล้วก็เห็นถึงวิธีแก้ปัญหา
ข้อเสนอแนะก็ถูกต้องตามเป้าครับ
อันนี้ผมขอชื่นชมเจ้าหน้าที่ที่ทำรายงานจริงนะครับ
สั้นๆนะครับยกตัวอย่างท่านสรุปว่า
ผลกระทบจากปัญหาในการจัดการเลือกตั้งที่ผ่านมาเนี่ย
คนที่ได้รับผลกระทบคือประเทศชาติและประชาชนโดยตรง
อีกตัวอย่างนะครับท่านบอกว่าเราควรจะแก้กฎหมายให้สวเชื่อมโยงกับประชาชน

อีกตัวอย่างท่านบอกว่าอันนี้ซึ่งซึ่งที่ผมประทับใจนะครับ
บอกว่าการวิเคราะห์ปัญหาความล้มเหลวของการจัดการเลือกตั้งสสเนี่ย
มันมาจากการถูกอำนาจอื่นแทรกแซงการจัดการเลือกตั้งทำให้ไม่มีอิสระ
ใช่ครับตั้งแต่เปลี่ยนคนบริหารกกตก็ไม่มีอิสระ
เขาให้เป็นองค์กรอิสระ แต่ไม่ใช่อิสระจากประชาชน
ไม่ใช่อิสระจากการตอบคำถามไม่ใช่อิสระจากการตรวจสอบ
มันกลายเป็นกกตเนี่ยสื่อสารได้ล้มเหลวสุดๆ
จำวันที่ยี่สิบสี่มีนาได้ไหมครับคืนนั้น

สื่อมวลชนเขาก็เอาไปแถลงเขาก็เอาไปทำข่าวกัน
แล้วเขาก็คำนวณสสปาร์ตี้ลิสต์ควบคู่ไปด้วย
อีกวันหนึ่งมาบอกว่าที่เขาคำนวณผิดสูตรมันไม่ใช่แบบนี้
อ้าวแล้วทำไมไม่บอกเขาตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่ล่ะ
ท่านนอนเร็วเหรอครับหรือติดละครหลังข่าว
ท่านก็อยู่ท่านก็แถลงอยู่แล้วแต่ทำไมไม่ยอมบอกความ
เตือนเขาว่าสูตรนั้นมันผิด หรือกลัวเขาจะคำนวณถูก
แล้วก็ถ้าเป็นไปได้วันหลังเอาล่ามมาด้วยนะครับ

เขาบินมาไกลนะครับเห็นใจเขาหน่อย
แล้ว อย่างนี้ผลมันก็ออกมาเป็นอย่างที่เราเราเห็นไงครับ
สรุปคือมันล้มเหลวจริงการเลือกตั้งหกสองล้มเหลวจริง
สื่อสารก็ล้มเหลวความรับผิดชอบไม่มี
ความล้มเหลวที่เกิดขึ้นมันเกิดจากไหนครับ

นโยบายระเบียบอยากจะออกอะไรก็ออก
ใช้จริงได้บ้างไม่ได้บ้างออกกระทันหันบ้าง
ไม่ได้อบรมบ้างอะไรบ้างมั่วซั่วไปหมด
คือมองจากดาวอังคารยังรู้เลยครับว่ามันมีนัยยะแอบแฝง
เพราะว่าทั้งเจ็ดท่านเนี่ยก็มาจากคสชแต่งตั้งเข้ามา
ท่านไม่ได้เข้ามานั่งตำแหน่งกรรมการกรกตแน่

ท่านน่าจะเข้ามานั่งตำแหน่งคนที่สนับสนุนการสืบทอดอำนาจให้คสชมากกว่า
ผลลัพธ์จากการเลือกตั้งปีหกสองนะครับการสืบทอดอำนาจมันก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีครับ
แต่การทำหน้าที่สการทำหน้าที่กกตเนี่ย ล้มเหลวเห็นทำอยู่อย่างเดียวครับ
คือหน้าที่ของกกตมันควรจะต้องทำการเลือกตั้งให้มันสุจริตเที่ยงธรรม
ไม่ใช่ล้มเหลว เอ่อ อีกอย่างหนึ่งผมผมเสียใจมากที่ทำไมท่านไม่มาวันนี้
มาออกมารับหน้ารับความล้มเหลวแทนลูกน้องตัวเองนะครับ
การจัดการเลือกตั้งที่เกิดขึ้นเนี่ยประชาชนเขาลงชื่อกันแปดเก้าแสนคน
ขับไล่พวกท่านเนี่ย มันไม่มีกฎหมายว่าห้ามเข้าท่าน ห้ามท่านเข้ารัฐสภามารายงานนะครับ
แล้วเงินเดือนเงินประจำตำแหน่งเนี่ยสามแสนกว่าบาทรถประจำตำแหน่งมีคนขับ
มีรถนำขบวนค่าทางด่วนบ้านพักค่าอินเทอร์เน็ต
โอ้สารพัดไม่ต้องจ่ายอะไรสักบาทเงินภาษีทั้งนั้น
ไม่กล้าเผชิญหน้ากับผลการกระทำของตัวเอง
ผมไม่รู้ว่าพรุ่งนี้เช้าท่านจะเดินเข้าสำนักงานและสบตาเจ้าหน้าที่ของท่านด้วยด้วยสีหน้าแบบไหน
ก็กล้าหน่อยนะครับจำได้ไหมครับหลังวันที่ยี่สิบสี่มีนาสองเดือนก็ให้แล้ว
ยังไม่รู้เลยว่าคำนวณใช้สูตรอะไร
กกตจัดการเลือกตั้งโดยที่ยังไม่รู้วิธีคำนวณสส.
ขอประทานโทษเจ้าหน้าที่แปลภาษามือนะครับผมเซ็นเซอร์ตัวเอง
คือ มันประเทศไหนเขาทำกันครับแบบนี้เอาคนเจ็ดคนมาใช้งบประมาณไว้โอ้โหแปดพันกว่าล้าน
จัดการเลือกตั้งทั้งประเทศโดยที่ยังไม่รู้ว่าคำนวณยังไง
หมดเงินไปหลายพันล้านแล้วถึงค่อยนึกค่อยจะนึกขึ้นได้ว่า
เอาแล้วก่อนหน้านั้นทำไมไม่ไปถามอะ เอาเวลาไปดูงานต่างประเทศ
ได้รับคะแนนการเลือกตั้ง สี่หมื่นห้าพัน คะแนนครับ
แล้วก็ คะแนนพึงมีเนี่ย มันมันคือ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน
เท่ากับว่าพรรคประชาชนปฏิรูปจะได้สอสอ
คือถึงถึงรักแร้แล้วแต่ยังไม่เต็มตัว
ตามรัฐมนูลเนี่ยกฎหมายเขาก็บอกอยู่ว่าถ้าไม่ถึงพึงมีก็ไม่ไม่ได้

ถ้าพรรคประชาชนปฏิรูปได้คะแนนเลือกตั้ง สี่หมื่นห้าพัน คะแนนได้สสหนึ่งคน
แล้วพักเศรษฐกิจใหม่ขออนุญาต ท่านมิ่งขวัญนะครับ
เศรษฐกิจใหม่ได้คะแนน สี่แสนห้าหมื่น คะแนนจะได้สสกี่คนครับ
เด็กป สี่ ที่ไหนก็ตอบได้ว่าสิบคนครับ
แต่ผิดครับกกตคณะกรรมการกกตบอกได้หกคน
เที่ยงธรรมเที่ยงตรงสุจริต
อย่าอุตริไปสอนวิชาเลขลูกนะครับผมขอร้องให้ครูเขาสอนดีแล้ว
อีกความรับผิดชอบหนึ่งของกกตครับคือกองทุนพัฒนาพรรคการเมือง
เขามีไว้ทำไมเขามีไว้ให้ท่านสนับสนุนพรรคการเมืองไง
เพราะหน้าที่ท่านคือต้องสนับสนุนพักการเมือง

ไม่มีปัญหาไม่มีอุปสรรคอะไรมาขวางเขา
พักการเมืองมันเยอะตัวเลือกมันก็เยอะ
การแข่งขันสูงประชาชนก็ได้ประโยชน์

เพราะฉะนั้นท่านจำเป็นต้องเป็นหน่วยงานที่เป็นขั้วตรงข้าม

แล้วก็ทำให้พักการเมืองมันเกิดง่ายกว่านี้หน่อยนะครับ

ท่านต้องต่อต้านกฎหมายที่มันทำให้เกิดการยุบพรรคการเมืองด้วย
ทำงานวิจัยทำเสนอแนะอะไรส่งมาบ้าง
ถ้าคณะกรรมการเจ็ดคนที่มาจากคอสชแต่งตั้งมาเนี่ย

ผมพูดกับกำแพงกำแพงมันยังจะมีโอกาสฟังผมมากกว่า
คือดูจากประวัตินะครับแต่ละท่านเนี่ยบางท่านนี่เคยเป็นที่ปรึกษาอดีตประธานศาลรัฐธรรมนูญ
ซึ่งตอนนี้มาเป็นองคมนตรีและท่านนุรักษ์มาประณีต
นี่ตัวท็อปเลยนี่ยุบพรรคมาสามสิบกว่าพรรคแล้ว

แล้วจริงเนี่ยท่านจะใส่เกียรติประวัติของท่านเนี่ย
ท่านก็บอกว่าท่านเป็นที่ปรึกษาอีกท่านประธานครับผมขออีกนิดเดียวครับ
ท่านก็บอกว่าท่านเป็นที่ปรึกษาตุลาการสารรัฐธรรมนูญ

ไม่ต้องบอกว่าตัวเองเป็นเด็กใครหรอกมันมันไม่มีประโยชน์เนาะ

ถึงมันจะล้มเหลวในการเลือกตั้งเนี่ยแต่มันก็ไม่ได้ล้มเหลวไปซะทุกอย่างจริง

ไอ้การเลือกตั้งมันก็โดนด่าทั้งประเทศจริงๆอะ
ซึ่งมันมากกว่าปีหกหนึ่ง สองเท่าเลยนะครับ
ใช้งบประมาณไปสองร้อยกว่าล้าน
ทั้งที่มีการจัดการเลือกตั้งทั้งสวสส.
แต่ยังจัดสัมมนาได้ถึงแปดสิบสองงาน

ไม่รู้เกี่ยวอะไรกับการเลือกตั้ง
ไม่แปลกใจเลยครับทำไมมีตู้แช่ไวน์อยู่ในสำนักงานกกต.
ก็ปีหนึ่งทำงานตัวเป็นเกลียวขนาดนี้
ก็มันคงไม่มีเวลาไปนั่งดื่มคนเดียวนะผมเข้าใจ
ก็ไหนๆพูดถึงตู้แช่วายแล้วนะครับ
สรุปว่าเอาเป็นน้ำผลไม้เนาะ

ผมจะได้ ทำความเข้าใจให้ตรงกัน
งั้นด้วยความเคารพครับ
เป็นไปได้เนี่ยอย่าให้อย่าให้อย่าไปจัดตารางงานให้ท่านเอ่อ
คณะกรรมการการเลือกตั้งเมื่อสักท่านที่ผมพูดถึงเมื่อสักครู่เนี่ย
ไปนั่งในงานสัมมนาที่มันเป็นงานสัมมนาเกี่ยวกับ
เสริมสร้างวัฒนธรรมองค์กรปลูกจิตสำนึกคุณธรรม

ผมคิดว่าท่านอื่นน่าจะเหมาะสมกว่า

ก่อนที่จะสรุปนะครับผมก็อยากให้กำลังใจครับว่าบุคลากรที่ทำงานเนี่ย
ผมคิดว่าท่านทำรายงานเรื่องนี้ได้ดีจริง

วิเคราะห์ได้มากกว่าที่ผมเตรียมไว้ก่อนที่ผมจะอ่านรายงานเล่มนี้ด้วยซ้ำ
แล้วก็อยากเห็นรายงานที่สร้างสรรค์แบบนี้จากหน่วยงานอื่นด้วยนะครับ

หลังจากเป็นมิดฟิลด์เนี่ยคอยสนับสนุนการสืบทอดอำนาจให้คุณประยุทธ์

จะไปยกมือโหวตให้คุณประยุทธ์เองเลยมาเป็นสว
สุดยอดนะครับ จัดการเลือกตั้งสวเองกับมือนะครับ พยายามหลีกเลี่ยงนะครับ
ที่รัฐพยายามหลีกเลี่ยงอย่าไปเสียดสีครับ
พูดเลยครับประเด็น ดีแล้วครับ ได้ครับท่านประธานก็
ผมก็แค่บอกว่าจะจัดการเลือกตั้งสวเองกับมือ
จัดการเลือกตั้งเสร็จปุ๊บก็มีรายชื่อตัวเองไปอยู่ในบัญชีรายชื่อสำรองสว
อันนี้อันนี้ใช้มาตราสี่สิบสี่หลังการเลือกตั้งด้วยนะครับอันนี้

ส่วนคณะกรรมการทั้งเจ็ดนะครับผมก็

มันเป็นหน้าที่ที่ถูกต้องตามกระบวนการประชาธิปไตย

เป็นหน่วยงานจัดการเลือกตั้งเนาะแล้วก็ อยากจะถามคำถามทิ้งท้ายไว้ครับ

ท่านท่านทำได้ยังไงครับหลังจากที่ได้กระทำหรือว่า
คำพูดที่ได้พูดออกไปในการเลือกตั้งปีหกสองซึ่งมันได้ทำลายหลักการ
กระบวนการประชาธิปไตย ในช่วงเวลาที่ประชาชนโหยหามาตลอด ห้า ปี
แล้วก็ยังนั่งไปนั่งเป็นประธานไปนั่งเป็นวิทยากรบรรยายในงานสัมมนา
ต่างนานาที่พูดถึงความดีงามของหลักการประชาธิปไตย
พูดถึงความสุจริตเที่ยงธรรมในการเลือกตั้งไปพูดถึงผลประโยชน์ของประชาชน
โดยที่สบตากับเขาอย่างมั่นอกมั่นใจอย่างที่ผมเห็นในภาพที่ปรากฏในรายงานฉบับนี้
ท่านทำได้ยังไงครับผมอยากรู้จริงๆขอบคุณครับท่านประธาน
ครับขอบคุณครับ ต่อไปคุณรังสิมา